เอาของหมอจุฬาไม่ได้เหรอ?

เขายังผลิตไม่ทันแต่ตอนนี้ที่ประเทศจีนผลิตทันคือวัน
มันจะเขาบอกว่ามันจะมีอยู่กี่เจ้านะที่ได้รับ

ส่งไปแล้วส่งให้ทางนายกไปแล้ว

เพราะตอนนี้ทางบุคลากรทางการแพทย์เขา
มันหลายทอดแท้ว่ะ

แล้วมันเป็นการตรวจภูมิอ่า

แล้วตรวจเหมือนตั้งคันเลย

แต่ครั้งนี้สิบเอ็ดเมษายนนี้
ประชาชนจะได้ล็อตแรกก่อนนะคุณหนุ่มนะ
ล้านชิ้นจะถึงประชาชน
คุณแม่ไปรับหรือเปล่าไปรับก็ไม่เอากลัวนะแม่

เขาส่งที่บ้าน อ๋อไม่ใช่ไม่ต้องเข้าแถวไปรับใช่ไหมคะ

เพราะเธอคนอย่างเธอต้องทรมานก่อนเจ็ด
แล้วก็ จะส่งให้ตามทะเบียนบ้านนะฮะหนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้น
โดยครัวเรือนเนี่ยที่จะรับหน้ากากเป็นลำดับแรกคือ
เขตป้อมปราบศัตรูภายเขตสัมพันธวงศ์
คือรหัสปริศนีย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์น่ะ
แล้วก็จะจัดครบทั้งห้าสิบเขตของกรุงเทพแล้วก็เขตสุดท้าย
จะได้รับไม่เกินต้นเดือนพฤษภาคมนะฮะ
สำหรับในส่วนที่เหลืออีกสี่ล้านสี่แสนชิ้นนะ
จะแจกจ่ายกับประชาชนในพื้นที่เขตปริมณฑลและพื้นที่อื่นที่มีความเสี่ยงเขาว่า

มีคนก็ส่งไลน์บอกว่าอิตาลีตายเยอะเพราะว่าอัตราผู้สูงอายุ มากกว่ามากกว่าประเทศอื่นในยุโรป